ดีนี่แป้งเด็กออร์แกนิก สูตรลดฟุ้งกระจาย หอม สบายตัว
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดีครับ ใหม่ ให้เยอะ อืม
ไม่ได้เจอคุณมากี่เดือนเนี่ย นานมาก อุ้ย กี่เดือนผมว่าประมาณ
กี่วัน สิบสี่บวก ประมาณเออยี่สิบ ยี่สิบ เกิน ยี่สิบ
ยี่สิบกว่านะคุณก็เหมือนเดิมอะ ก็ดูเหมือนเดิม ทำไมอะ
ไม่เปลี่ยนไป ดูผ่องกว่าเดิม เขาดูผ่องกว่าเดิมด้วยนะคุณ
หน้าผ่อง ก็น่าจะอยู่กับแอร์ใช่ไหม
ไม่ได้ออกไปไหนเลย อ๋อวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งทำให้
วิ่งเพราะทำให้รู้ว่าแบบโอ้โหตายแล้วคนรอบตัวมันมัน
จริงนะฮะยอดวันนี้เท่าไหร่ยอดวันนี้ วันนี้ยอด
มันโอเคแหละมันก็ไม่ถึง สองพัน หรอก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม
อีกนิดหน่อยก็จะเป็นสองพันแต่อาการหนักเนี่ย๑๒๒๖คนนะครับ
เราก็ต้องพูดอย่างนี้ยอดเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ถ้าเราดูยอดรวมจากโควิดวันนี้แล้วนะครับ
คนแต่หายป่วยไปแล้วเนี่ยห้าหมื่นเก้าพันสี่สิบสามคนเพราะฉะนั้นแสดงว่าโรงพยาบาลเนี่ย
ยังมีการรักษาตัวอยู่เกือบ สามหมื่น คน สองหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คน
ต้องถามพี่หนุ่มให้พี่หนุ่มอธิบายอีกทีนึงก็คืออาการหนักของเขาคือปอดอักเสบไปแหละ
แสดงว่าในหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกคนมีลูกน้องฉันด้วยด้วยหนึ่งคนถูกต้องไหม

ตอนนี้คุณรุษ เลขาคุณมดดำเนี่ย อืมค่ะ

เมื่อวานี้เราบอกว่ามีผู้ป่วยหนัก
หรือผู้ที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ย

ซึ่งเขาก็บอกว่าเมื่อวานนี้ที่บอกว่าอาจารย์สามท่านเนี่ย

ห้าหมายถึงอาจจะต้องมีผู้เสียชีวิตหนึ่งในสี่

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยสามสิบสี่คน

ให้ดูไปถึงอาทิตย์หน้าสิบสี่วันนี้

มันก็ดูได้จากคนป่วยตอนนี้แหละ
ใน ในก ทมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก หลายร้อยนะ ที่โค วิด

พรุ่งนี้เราไม่รู้ว่าถ้าสมมุติในเรือนจำออกมาใช่ไหมครับ
ยอดในเรือนจำตอนนี้สองสามพันแล้วเนี่ย

แต่เรายังไม่รู้ว่านั่นคือเฉพาะเรือนจำหญิงถูกต้องไหมพี่หนุ่ม

ไม่รวมแล้วรวมแล้วรวมแล้วรวมแล้ว

ถ้าสมมุติยอดเรือนจำออกมาพรุ่งนี้ตัวเลขเป็นเท่าไห
เดี๋ยวเราต้องดูกันดีนะครับ
ซึ่งวันนี้ผู้ป่วยสะสมของประเทศไทยของเราก็มีอยู่หกหมื่นกว่าคนนะครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกโดยอายุน้อยสุดคุณดูนะฮะอายุ๓๒

ส่วนอายุมากสุดที่เสียชีวิตคือเก้าสิบสามปี
เป็นชายสิบหกคนเป็นหญิงสิบแปดคนแล้วก็เป็นชาวต่างชาติคนหนึ่ง

สมุทรปาการทำไมวันนี้หลายคนจะต้องไปจับตามองที่สมุทรปราการ

เพราะว่าที่สมุทรปาการเนี่ย
มีผู้เสียชีวิตมากที่สุด

แต่เป็นยอดสะสมที่รายงานมาตลอดสัปดาห์เนี่ยแหละ

สุพรรณบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครเพชร
เพชรบูรณชนบุรีนครนายกสะแก้วเนี่ย
มีผู้เสียชีวิตอย่างละหนึ่งนะฮะ

อย่างที่บอกเขาก็เตือนกันมาตลอดแล้วว่า
หนึ่งความดันโลหิตสูง
อันนี้แหละคือคำว่าโรคแทรกซ้อนแทรกซ้อน

อันนี้อันดับต้นของการเสียชีวิตเลย
ลองลงมาเนี่ยก็คือไขมันในเลือดสูง

โรคหัวใจโรคตับจิตเวท

ปัจจัยพวกนี้มันจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า

บางอย่างแล้วก็ไม่แสดงอาการอีกล่ะ
ถูกแล้วก็เราคืออย่างที่คุณหนุ่มเคยพูดเสมอว่า

คนไทยเป็นเบาหวานไม่รู้ตัวเยอะ

ถูกคนไทยเนี่ยเป็นเบาหวานเยอะแต่ไม่รู้ตัว

ใช่ก็คือจริงแล้วควรจะต้องไปตรวจ น้ำตาลในเลือดเนี่ย บ้าง อืม ค่ะ
อย่างน้อยในปีปีละครั้ง
ปีละครั้งอย่างไรก็ต้องตรวจนะฮะ
อะไรวิธีไหนก็ตามต้องไปตรวจเพราะว่า
เราชอบกินหวาน แล้วน้ำตาลเนี่ยก็จะขึ้น อืม
แล้วอาหารไทยมันก็มีหวานนำจริงด้วย
ค่าวัดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบหกขึ้นไปสองครั้งเนี่ย
ตอนเช้าที่คุณวัดคุณยังไม่ได้ทานข้าวทานอะไรวัดเนี่ย
ก็ประมาณเอ่อร้อยยี่สิบหกเนี่ยเป็นเบาหวานสองครั้ง

พอมีอาการผิดปกติ ก็จะรู้สึกว่า
คนบอกไปหาหมอไม่เอาไม่ไปไม่ไป
แล้วก็เริ่มไม่ไหวไปเช็คถึงได้เจอว่าตัวเองเป็นเบาหวาน
น้ำตาลขึ้นไปเท่าไหร่โอ้โหประมาณสักสามร้อยกว่าหรืออะไรสักอย่าง นะ โอ้ สูง

น่ากลัวคือภาวะเบาหวานบางทีเข้ามาแล้วเราไม่รู้
แล้วประกอบกับโควิดเนี่ยบางทีพอไปรับเชื้อโควิดมาปุ๊บเนี่ย
มันบวกเข้าไปอีก หนุ่มช่วงหนึ่งหนุ่มก็น้ำตาลสูงสูงเนอะ อืม
เธอเจาะทุกเช้าเนอะ เมื่อก่อนหนุ่มเป็นบ้านะ ผมเจาะทุกเช้า
เจาะเลือดทุกเช้านะ ไม่เพราะว่าผมอะมีภาวะความเสี่ยงเพราะเป็นกรรมพันธุ์
อืม พ่อเป็นเบาหวานไงเออก็เลยต้องคอยตรวจอะไรอย่างเงี้ย
ของผมเนี่ยเห็นว่าแบบธรรมดาทุกวันผมก็ไม่ค่อยได้กินนะของหวานอะไรเงี้ย
น้ำตาลผมยังประมาณเอ่อร้อยสิบอะไรอย่างเงี้ยร้อยแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเคยสูงสุดเท่าไหร่จ๊ะ ก็เนี่ยมาร้อยร้อยร้อย สิบหกไม่ปล่อยอะ
ต้องตรวจอะ เออร้อยยี่สิบหกเคยสูงสุดแต่ว่านี่มันต้องร้อยยี่สิบหกไง
แต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นแต่ว่าเป็นเบาหวานเทียมแล้ว
เออใช่มัน ร้อยสิบหกอะเหรอ บ้ามันก็ ใช่
คือเลยเลยร้อยขึ้นไปเนี่ยร้อยสิบเนี่ยก็ถือว่าเป็นเบาหวาน
คือมีสัญญาณแล้วมีสัญญาณมาเตือนแล้วค่ะมันเกิน
เขาก็ต้องไปตรวจน้ำตาลเขาเรียกเอวันซีอีก
ก็คือเป็นน้ำตาลรายเดือนอะว่าสามสามเดือนเนี่ยคุณสะสมน้ำตาลของคุณนี่
ที่กินเข้าไปประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยห้ามเกินเกณฑ์เท่าไหร่ต่าง
นาอะไรอย่างเงี้ต้องมันต้องวัดสองอันด้วยกัน อืมมันก็ยากแต่วันนี้ขนาดเดียวกัน
ที่เขามีการพูดกันเยอะว่าเฮ้ยเรือนจำเรือนจำมีการระบาดของ
ควิดเนี่ยมันเริ่มมาจากรุ้งนะฮะรุ้งคือหนึ่งในแกนนำรัศดร
นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลเนี่ยนะฮะหนึ่งในแกนนำรัศดรเนี่ย
เขาแจ้งข่าวผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าสวัสดีค่ะมีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนทราบว่า
หลังจากที่ออกจากทันทะสถานหญิงกลางเมื่อวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
หนูเพิ่งได้รับการได้รับทราบผลตรวจโควิดนะฮะแล้วก็พบว่าติดเชื้อค่ะ
กำลังเข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ทันทีตอนนี้แจ้งคนที่ใกล้ชิดทุกคนแล้ว
ขอโทษทุกคนที่มาสัมผัสหรือใกล้ชิดจริงนะคะหนูไม่คิดว่าตัวเองจะติดเลยนะฮะ
เนื่องจากการตรวจครั้งล่าสุดวันที่ยี่สิบสองเราย้อนกลับไปยี่สิบสองเมษายนเนี่ย
แล้วก็วันที่หกพฤษภาคมเนี่ยวันที่ออกมาเนี่ย
พยายามจะตรวจหาเชื้อแล้วแต่ทางโรงพยาบาลที่ไปเนี่ย
ไม่ได้ให้ตรวจเขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะไม่มีอาการใช่
ถ้าวันนี้คุณไม่มีอาการคุณไม่มีไข้แล้วเขาจะไม่ให้ตรวจนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องรุ้งไม่ใช่ในกลุ่มเสี่ยงระหว่างที่อยู่ที่บ้าน
คนในครอบครัวไม่มีใครอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือมีอาการใดที่แสดงว่ามีเชื้อโควิด
ส่วนตัวเนี่ยเพิ่งมีอาการเหนื่อยมาช่วงสองทุ่ม
โดยวันก่อนที่จะถูกปล่อยตัวออกมาทราบว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ในทันทะสถานหญิงเนี่ย
เขาบอกว่าในทันทะสถานหญิงกลางนะพี่หนุ่มนะลุงเพิ่งมาทราบว่า
มีคนติดมากกว่าห้าสิบคน และคาดว่าตอนนี้
ทั้งในทันทะสถานหญิงกลางเนี่ยแล้วก็เรือนจำอื่นคงมีผู้ติดเชื้อ
จำนวนมหาศาลเลยนะครับอย่างที่วันนี้ทางไทยรัฐก็ได้ลงไปตั้งแต่ช่วงบ่ายๆว่า
ล่าสุดเนี่ยสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทยตอนแรกเขาจะมีการแข่งขันกันเมื่อไหร่เนี่ยวอลเลย์บอลนี่ เอ่อเลยเดือนพฤษภาเดือนนี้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
เนี่ยซึ่งกำหนดการเดินทางยี่สิบก็ต้องเลื่อนไม่มีการไปแข่งขันละ เพราะ ติดโควิดกันหมดแล้วนะฮะอันนี้ก็คือรายงานล่าสุดของทีมวอลเลย์บอลที่จริงแล้วจะมีการถ่ายทอดสดด้วยซ้ำไป ใช่ไหมฮะ อ่าถอนตัวเลยต้องถอนตัวเลย อืม ค่ะ ใช่ใช่ใช่ เนี่ยครับ อืม
วีคแรกเนี่ยแข่งกับจีนญี่ปุ่นเกาหลี
ก็คือไปแข่งในแข่งที่อิตาลีแล้วก็เขาจะเวียนสนามไป
แต่ละวีก็คือจะแข่งเป็นกลุ่มไม่เหมือนกัน
ทำไมฉันไม่รู้สึกว่าฉันห่างจากเธอเลยว่า

จริงทำไมไม่รู้สึกคิดถึงกัญชัยอะไรวะคิดไปคิดมามานั่ง

นางคุยกันมากกว่าตอนที่แบบว่าฉันไม่โดนกักตัวอีก
และหนุ่มโทรหาเขามากกว่าใช่ไหม

สามรอบต่อวันอะ
โทรไปถามเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงบ้าง
เออไม่ใช่เป็นห่วงนะแต่กลัวว่าเออเดี๋ยวตัวเองจะต้องหยุดงานหรือเปล่าไงนึกออกป่ะเออ
ปกติคือโอเคคุยกันสองวันครั้งหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้หรือ

ฉันรู้สึกว่าฉันไม่เห็นจะห่างหายหนุ่ม

ก็ที่โทรมาก็ไม่ได้คุยกัน

พอไอไอเสร็จปุ๊บก็ตรวจไข้ไข้ขึ้น

โอ้โหนี่แล้วถ่ายรูปไปด้วยเดี๋ยวให้ดู
เนี่ย คือไข้ขึ้นอย่างนี้เลยนะ

เนี่ย ดูดิไข้ขึ้นอย่างเงี้ย

เนี่ยสามสิบแปดจุดหนึ่งอย่างเงี้ยเนี่ยสามสิบเจ็ดจุดแปดเนี่ย พกเครื่องตรวจเลยคือพกอยู่ตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ย ขึ้นเนาะ

จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้จะให้พี่มาอ่านไหมแล้วผม

เออแต่หมอบอกอีกห้าวันเดี๋ยวเจอกันใหม่ อืม
เพื่อความมั่นใจอีกห้าวันก็ไปอะไรอย่างเงี้ตอนนี้คือไข้เคยก็ลดแล้ว
แล้วก็มีอาการ แล้วจริงแล้วคืออะไรล่ะทำไมมันถึงมีไข้มันต้องมีการอะไร มันก็
อาจจะเป็นแบบเออเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นได้กัญชัยเดี๋ยวเธอต้องตรวจอีกแบบหนึ่งที่จะไปตรวจมา มันจะตรวจแบบไวรัส ด้วย โคตรดีเลย คือเรามันบางทีอะ เราเรามันตรวจได้เกือบยี่สิบสายพันธุ์ จริง ทุกวันเนี้ยบางทีเราไปนอยว่าเราเป็นแบบว่าเออโควิดโควิดเดียว ตรวจอะไร อ๋อเคยตรวจแล้ว อันนี้เคยตรวจแล้ว เออเออ ตรวจหลายสายพันธุ์ ยี่สิบเก้าหรือยี่สิบยี่สิบแปดหรือไม่
ไม่ใช่นะที่จริงมันมีไวรัสตัวอื่นอีก
ต็มไปหมดเลยแบคทีเรียตัวอื่นอีกเยอะแยะเลย

เมื่อสักครู่นี้นะฮะสำหรับทันทสถานหญิงเนี่ยนะครับ

เท่าไหร่นะครับว่าน่าจะมีคนที่ติดเยอะอยู่นะครับ
ล่าสุดก็มีการแถลงมานะครับก็คือ
ทันทะสถานหญิงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ คน

ส่วนที่เรือนจำกรุงเทพมหานครนะฮะ
อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คน
รวมทั้งหมดนะฮะ สองพันแปดร้อยสามสิบห้า คน

เนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เกิดขึ้น

อันนี้คือเฉพาะในกรุงเทพถูกต้องไหมกัญชัย

แต่ว่าเห็นว่าทางคุณอนุทินเข้ามาประกาศใช่ไหม
ว่าเดือนมิถุนาเนี่ยคือบล็อกอินไปฉีดวัคซีนได้
เขาประกาศวันนี้เขาประกาศกันอย่างเป็นที่หลายที่ก็จะมีการบอกว่าวันนี้
อย่างวันนี้เขาเริ่มจุดแรกที่เซ็นทรัลลาดพร้าว

จริงคำพูดนี้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่พูดออกมา
แล้วทำให้สื่อได้มีการเอาไปเขียนกัน

จริงวันนี้ที่เขาไปเนี่ยคือ

ทดสอบระบบของหมอพร้อม
คือคำว่าด่านหน้าที่ให้เข้าไปเนี่ย

ก็คือจะเป็นพวกตำรวจเทศกิจอะไรต่างนานา
ที่มีการลงทะเบียนหมอพร้อมก่อนวันที่หนึ่งพฤษภา
แล้ววันนี้เนี่ยเขาก็เลยจัดทั้งหมดสามที่
ก็คือจะมีที่วันนี้เนี่ยที่เซ็นทรัล

พรุ่งนี้จะไปรู้สึกจะไปสยามมิตรทาวน์ป่ะ

แล้วก็อีกกลุ่มนึงเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ทางเขตเองเนี่ย
ได้มีการส่งรายชื่อของของพนักงานเขตเนี่ย
ไปให้ที่อนามัยกรทมสำนักอนามัยกรทม
เขาเป็นคนเลือกมาว่าจะฉีดให้ใคร
ก็ไปเพื่อที่จะทดสอบระบบทั้งหมด
ว่าเป็นยังไงแล้วก็ให้ฉีด

มิถุนา ใช่ เพราะฉะนั้นกว่าจะเริ่มคือเดือนหน้านั่นแหละ
เดือนนี้ทุกอย่างควรจะต้องลงทะเบียนอยู่
ถูกค่ะแล้วก็มีพี่วินนะ

ใช่เพราะว่าตอนแรกอะคือก็มี
อย่างที่บอกนะครับว่ามีการพูดออกมาว่า

แล้วปรากฏว่าทุกอย่างมันไม่ใช่ อืม
จริงมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
เป็นการทดสอบระบบ

เขาส่งไปที่สำนักอนามัยแล้วเป็นคนคัดเลือก

ในความพร้อมต่างนานาอะไรอย่างนี้ อ่า อืม
อันนี้คือเป็นข้อมูลที่ที่ถูกต้องนะ

มันมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพูดออกมาจริงแบบนี้

กันหมดเลย ก็ถึงว่าวันนี้ทุกคนตามหาที่ฉีดกับสุฤทธิ์ ใช่เพราะส่งสื่อก็
นำเสนอตามที่ผู้ใหญ่ท่าน ผู้ใหญ่ก็พูดไงแล้วก็แบบทุกคนคิดว่าเอาละต่อไปเนี้ยเราเจอจุด หรือว่าวันนี้แบบในในลงในไลน์ถึงขั้น แล้วผู้ใหญ่ออกมาแก้ข่าวหรือยังคะ ยัง
แต่ว่าก็ทางทางอาจารย์หมอหรือว่าทางที่อื่นเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วว่ามันไม่ใช่ แต่บางที่
พี่หนุ่มเอาไปปุ๊บแล้ววัคซีนมันเหลืออย่างเมื่อวานเห็นไหม

คนมาฉีดอะเพราะมันเปิดวัคซีนแล้วไง อย่างเขาบอกว่าคลองเตยเนี่ย
ตอนแรกแรกก็ยังไม่มีใครกล้าออกมาฉีดนะ ส่วนอ่าผมพูดส่วนเอ่อ
กรณีของเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดให้หมดจะได้เอ่อส่วนกรณีของคนที่ลงเอ่อ
หมอพร้อมคนที่อายุหกสิบขึ้นไปคนแก่คนแก่แล้วก็เจ็ดโรค
ร้ายแรงนะเจ็ดเจ็ดเจ็ดโรคร้ายแรงใช่ไหม อ่า เจ็ด
เจ็ดโรคกลุ่มเสี่ยง เจ็ดโรคกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงทั้งเจ็ดโรค
เนี่ยนะฮะก็คือเดือนหน้า เป็นหมอพร้อม อืมอ่าคุณได้ฉีดแล้ว
เหมือนกันเนี่ยแหละที่จะไปฉีดแต่วันนี้มันเป็นการทดลองระบบ
ไม่ใช่ของเจ็ดกลุ่มนี้เจ็ดกลุ่มเสี่ยงนี้
หรือว่าเป็นของคนแก่นะครับจะเป็นของแบบว่าเอ่อ
บุคลากรทางด่านหน้าเขาก็คืออย่างเช่นตำรวจเอ่อเป็นอ่า
พนักงานเทศกิจเป็นแบบอะไรต่างนานาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเป็นการทดลองระบบแล้วก็ฉีด คนคนกลุ่มนี้จริงถูกไหมครับ
วันนี้อ่ามีการฉีดกลุ่มนี้จริงแต่ไม่ได้มีการวอคอินอืมอ่า
แล้วก็คนจะไปเข้าใจผิดว่าวันนี้ฉีดคนแก่แล้วก็ฉีดเอ่อ
เจ็ดกลุ่มโลกไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นคือเดือนหน้าแต่ข่าวมันออกมา
ตอนแรกเป็นอย่างนั้นหมดเลยเนาะ ข่าวออกมาเป็นอย่างนั้นตอนแรกเป็นอย่างนั้น
สิบเอ็ดโมงอะเธออ่านยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยใช่ไหม
ไม่ตั้งแต่เช้าแล้ว เมื่อวานนะ ข่าวนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะ ถูก เมื่อวาน
เขาบอกว่าโอเคทุกคนก็ดีใจคิดว่าเอาละก็ได้ข่าวว่าวันนี้
ตัวเองยังบอกเออทุกคนไปต่อแถวที่เซ็นทรัลน่าจะใกล้น่าจะฉีด
ก็มีคนไปที่เซ็นทรัลนะแต่ก็ไม่ได้ฉีด
เพราะเหล่านั้นคือคนที่เขาต้องลงทะเบียนก่อนหน้านี้ใช่ไหมล่ะ
แล้วเขาจะมีการนัดผ่านผ่านแอปหมอนี่แหละอืม
เขาก็จะบอกมาว่าคุณไปฉีดวันไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้รู้สึกว่าล่าสุด
วันนี้เห็นว่ามีการประกาศออกมาบอกว่าจะลื้อระบบ
โดยการที่เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยคนที่ไม่ได้ลงหมอพร้อมเนี่ยก็
น่าจะไปฉีดได้ อ่า หรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อันนี้ความไม่ชัดเจนผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอความชัดเจนมาพูดอีกทีนึงแล้วกัน
รู้สึกว่าเขาบอกว่าถึงแม้กระทั่ง แรงงานต่างด้าวอะ
เขาก็จะฉีดให้นะ ตอนเนี้ยเดี๋ยวลองลองฟังความชัดเจนจากวันนี้กระทรวงการ
กระทรวงแรงงานเขาคุยกับสบคว่าโอเคละกระทรวงเอ่อ
แรงงานต่างด้าวหรืออะไรที่ทำงานอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยในที่สุดก็ต้องฉีด
เขาก็ว่ากันนะฮะ นะ จ้ะ เอ้าโอเคนะครับ
นั่นก็คือเรื่องราวของโควิด สิบเก้า นะฮะไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เรื่องของเด่นภูมินะฮะเด่นภูมิโอ้โหนี่ก็มนุษย์แสบ ใช่
โคตรแสบเลยนะฮะคือเด่นภูมิเนี่ยก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้จะรู้กันดีอยู่แล้ว
เด่นภูมิเนี่ยเป็นชายคนหนึ่งนะฮะซึ่งพยายามแบบ ทำความผิดเรื่องของการละเมิดทางเพศเนี่ย
เหยื่อทั้งหมดในสามสิบหกคนนะฮะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
เด่นภูมิเองเนี่ย ไปเล่นแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วก็ไปแฝงตัวอยู่ในกลุ่ม ไลน์ ของพวกเหล่าพริตตี้เขา
เพราะในกลุ่มพิตตี้เนี่ย รู้กันอยู่แล้วว่าเขาจะมีการส่งไลน์ในกลุ่ม
ใครรับงานอะไรอันนี้มีงานนี้นะอันนู้นมีงานนี้นะใครสนใจบ้างไหมอ่า
ปรากฏว่าเด่นภูมิเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในกลุ่มไลน์นั่นแหละแล้วก็ปลอมตัวนะครับ
เป็นผู้หญิงเป็นโมเดลลิ่งแล้วก็ไปบอกว่าโอเควันนี้มีงานที่นี่นะ
ใครจะมาบ้างผู้หญิงก็รับงานไงพอรับงานเสร็จโอเคเดี๋ยวมาเจอที่นี่นะ
เหยื่อคนแรกอันนี้ผมย้อนกลับไปก่อนนะเมื่อ ประมาณสักเอ่อวันที่เอ่ออืม
เดือนประมาณเมษายนวันที่ประมาณแปด เจ็ด แปด เก้าประมาณนี้นะ
ผมจำไม่ผิดก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะรับงาน
คือเธอมาจากพัทยาแต่เด่นภูมิบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีงานของเป็นเอ่อ
ได้เงินสองหมื่นบาทนะ มาเอ่อมาเอ็นหน่อย ปรากฏไปถึงเสร็จปุ๊บ อืม
เด่นภูมิล็อกตัวเลยแล้วก็ข่มขืนเขานะฮะบังคับให้เสพไอซ์
หลังจากนั้นเนี่ยเอามีดเนี่ยนะฮะเอาด้ามมีดเนี่ย อืม
แทงที่อวัยวะเพศของเธอ เออแล้วก็คือพยายามกักขังตัวเธอไว้ ว้าย
แล้วก็พยายามลีดเงินตัวเธอ หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะปรากฏว่า
ผู้หญิงคนนี้ไม่ไหวแล้วเด่นภูมิมันก็ออกอุบายไปหาเหยื่ออีกคนนึงเป็นผู้หญิง
แล้วก็ให้ผู้หญิงคนแรกนะฮะที่มาจากพัทยาเนี่ย
โทรศัพท์ไปเป็นนางนกต่อบอกว่าให้มารับงาน ค่ะอืม
หน้าตาดูสิฮะเสร็จปุ๊บพอมาถึงเนี่ย มาเคาะประตูห้อง
ผู้หญิงคนแรกที่เป็นเหยื่อมาจากพัทยาตะโกนบอกเลยบอกว่า
เข้ามาเลยค่ะพี่ เขาก็เปิดประตูเข้าไป ค่ะ
ผู้หญิงก็คนที่สองคือฝนเปิดประตูเข้าไปเสร็จปุ๊บ
พอเปิดเสร็จปุ๊บเด่นภูมิเนี่ยนะฮะเอามีดจี้หลังเลย

พอจี้หลังเสร็จปุ๊บเนี่ยยึดโทรศัพท์ก่อนเลยนะฮะ
โทรศัพท์เสร็จปุ๊บเนี่ยบังคับเสพไอซ์แล้วก็ข่มขืน
ข่มขืนเสร็จนะฮะก็พยายามจะเอาเงินเธออีก
ก็บอกว่ามีเงินอยู่เท่าไหร่โอนเงินมาให้หมด
ผู้หญิงก็บอกว่ามีอยู่เท่านี้ ไม่พอ ค่ะ
ให้ผู้หญิงคนที่สองคือฝนเนี่ยนะฮะ ติดต่อไปหาคนที่สามอีก
โดยเขาเองเนี่ยพยายามให้ฝนเนี่ยนะฮะ หาผู้หญิงให้
แต่ฝนบอกหนูไม่มีเขาก็เลยไปหาเองในกลุ่มไลน์
ก็กลุ่มรับงาน อ่ากลุ่มรับงาน

แล้วให้ฝนเนี่ยแหละเป็นคนพูดเป็นน้องนกต่ออีก
จ้ะ แล้วก็ให้ผู้หญิงคนที่สามมามา
ผู้หญิงคนที่สามก็มาแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้อีก
โดยการที่ผู้หญิงอีกสองคนก็คือฝนกับผู้หญิงคนแรกมาจากพัทยาเนี่ย

กลายเป็นสามคนอีกสองคนถูกล็อกตัวไว้ในห้องน้ำ

สุดท้ายที่เขาหนีรอดมาได้อันนี้ในกลุ่มนี้ก่อนนะฮะ
ที่หนีรอดออกมาได้เป็นเพราะว่าฝนคนที่สองเนี่ย
ออกอุบายเพราะไอ้เจ้าเด่นคุณเนี่ย
ไปบอกผู้หญิงคนที่สามบอกว่าให้โอนเงินมาให้กู

ทีนี้ฝนเขาบอกว่าอย่าโอนไปให้พี่เลย

เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าจะมีหลักฐาน โอนมาให้หนู อ่า
แล้วเดี๋ยวหนูเนี่ยจะไปถอนเงินหรือว่าจะทำสักอย่างให้แล้วโอนให้พี่

ฝนก็กดโทรศัพท์ไปหาแกรปกับไลน์แมน

ก็มาเคาะประตูแล้วเปิดประตูเสร็จปุ๊บก็พุ่งหนีกันออกไป

แล้วฝนเนี่ยถูกล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยนะฮะ

แสดงว่าอันนี้ก็เป็นโควิดด้วยสิผู้ชาย
ไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรือไม่เป็น
แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ไปก่อเหตุอีกเรื่อย
จนกระทั่งวันที่สองมันก็ไปหลอกผู้หญิงอีกคนหนึ่งชื่อฟ้า
เหมือนกันเลยติดต่อไป
แล้วก็ให้ไปไปหาที่คอนโดแห่งหนึ่งห้องห้องพักแห่งหนึ่ง
เสร็จปุ๊บมันก็เอามีดจี้แล้วก็ข่มขืนบังคับเสพไอซ์
แต่ผู้หญิงคนนั้นก็บอกหนูเสพไม่เป็นหนูไม่เสพนะอะไรอย่างนี้
แต่หนูก็จะตามใจพี่คือหลอกหลอก หลอกหลอกล่อ
สุดท้ายนะฮะมันก็พยายามที่จะขู่เอาเงิน

ผู้หญิงก็เห็นรูปในบัตรว่าไอ้นี่คือเด่นภูมิ
คนที่เขาเคยมีการแชร์ภาพไปในกลุ่มของพิตตี้

พอจับตัวมันไปเสร็จปุ๊บปรากฏว่าตอนนั้นมันไปออกอุบายหลอกตำรวจว่า
ผมขอไปเติมหน่อยนะเติมเงินหน่อยครับ

เออแล้วมันก็เลยหนีไปเลย
ก็นั่นแหละหลังจากนั้นก็เป็นประเด็น ใช่แล้วมันไปก่อเหตุไว้ ตำรวจมันยังหลอกได้
โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยแบบว่าหลายพื้นที่
สุดท้ายล่าสุดวันนี้ตำรวจตามจับได้
เมื่อวานนี้ เดี๋ยวไปดูภาพมันหน่อย อืม

โทรหาไอ้ปุ้ย ไอ้

มึงขึ้นมาจากเจ็ดสิบห้ามึงมาจากไหน
ไม่แน่ใจกูก็เสียวดิ เอ้ยปุ๊ปุ๊ปุ๊ขีดหน่อยดิ

พ่อมึงอยู่ป่ะตอนนั้นที่เขามาเอา พ่อ
พ่อรู้ใช่ไหมว่ามีคนมาไอโฟนจริง
มันดูเวอร์เนอะ
มันเสพยา อะ อืม ดูเวอเวออะ
นี่นะครับคือสุดท้ายมันก็บอกว่ามันไม่ผิด
เออมันมันมันผิดได้ยังไง
บอกว่าผู้หญิงเอาไอซ์มาให้มันเสพเอง
มันก็ไปบอกแบบนั้นตำรวจคุมตัวมันไปนะไปที่
สอนอนะ ทางผู้เสียหายเขาไปดักรออยู่เขาต่อยซะโอ้โหเอียงกระเท่เล่เลย
มีภาพนั้นไหม ขอภาพที่ไปที่สอนอหน่อย น้ำเอ้ยมีไหม ไหนอะ
มันต้องมีสิ เออ นี่ไงล่ะเห็นไหมล่ะทิ่มเต็มเต็ม
เห็นไหมล่ะ นี่ผู้หญิงคนนี้คุณฝนนะเสื้อดำเนี่ย นี่ผู้หญิงมารอ
นี่อันนั้นคือแม่ของฝนเห็นไหมแล้วเห็นไหมเดี๋ยวดูนะ
ก็ตะโกนด่าว่าวันเกิดเมื่อกี้นี่ของขวัญวันเกิดของมึงละ
นี่คือคุณฝนนะคนนี้นะ ใช่ค่ะว่าตอนรับผมเลยเห็นไหม ใช่ค่ะ
เรามาสังเกตเราก็จะมาชี้ตัวเขาด้วยใช่ไหม ตอนนี้อยาก ใช่ค่ะ
พูดอะไรบ้างเกี่ยวกับความรู้สึกของเรา เอาตรงพี่หนูอยากให้วิสามันจริงๆนะ
มันไม่ใช่คนอะพี่นี่มามารออย่างนี้เลย มาเก็บยอดเลย
แค้นจริงเจ็บจริงอยากให้มันเจอมากกว่านี้อีก

ไปทำเขาก่อนเนาะอันนี้พูดตรง แล้วประเด็นสำคัญนะครับ
ทางผู้สื่อข่าวทางตำรวจต่างนาเขามีการไปตามสืบนะครับ
มันเป็นอะไรยังไงมา ปรากฏไปเจอว่ามันเองเนี่ยนะฮะ อืม
มีพ่อเลี้ยง นะพ่อเลี้ยงเนี่ยก็คือดูแลมันมาตั้งแต่เด็ก อืม
เอามันเนี่ยมาเลี้ยงแต่เด็กมันคือพอหลังจากนั้นมันโตขึ้นมานะ
ปรากฏว่าประมาณสักปีสี่ห้าถ้าผมจำไม่ผิดพ่อเลี้ยงเนี่ย
ทนไม่ไหวกับพฤติกรรมเสพยาเสพติดเลยเลิกเป็นพ่อเลี้ยงแล้ว
ไม่ให้เป็นลูกบุญธรรมแล้วยกเลิกเป็นพ่อบุญธรรม
แต่ก็ยังให้เงินมาเนี่ยสองหมื่นบาททุกเดือนจนกระทั่งปัจจุบันนี้
ใจดี เออนะฮะปรากฏว่า พ่อเขาก็บอกเลยบอกว่า
มันน่ะน่าจะเป็นคนที่มีปัญหามากนะฮะเพราะว่าตอนเด็กเนี่ย
คือหนึ่งขาดความอบอุ่นนะแล้วสองที่สำคัญที่สุดคือ
เขาบอกเลยบอกว่าแม่ของเขาเนี่ยนะแม่ของเด่นภูมิเนี่ย
ตอนที่ท้องเด่นภูมิน่าจะมีภาวะความกดดันแล้วมันไปตกอยู่ที่ลูก

ต้นในการเลือกเหยื่อในการติด

เป็นตัวแทนของพริตตี้อะไรต่างๆที่เขาจะเป็นศูนย์กลางนะครับ
แล้วก็อย่างนี้เขาก็หลอกว่าจะมีงานบ้างอะไรบ้าง
พวกนี้ก็ ก็ นัดมาก็มาตามตาม
พ่อนะแต่จริง แล้วพ่อ พูดแบบนั้น นะครับ เขาเป็นเด็กกำพร้านะครับอืม
แล้วตัวเด่นภูมิเองเนี่ยก็ไปทำแบบนี้ บ่อย
แล้วก็ตำรวจเขาไปจับมันได้เนี่ย
เพราะว่ามันมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนคนอื่นคือ
มันชอบนั่งแท็กซี่แล้วก็ไม่ค่อยแบบจะเปิดโทรศัพท์ปุ๊บต้องรีบปิด
คุณก็ต้องรีบปิดเพราะกลัวตำรวจตามสัญญาณได้ อ๋อ
แล้วก็นั่งแท็กซี่โดยการที่เวลานั่งแท็กซี่เสร็จปุ๊บ

ตำรวจไปเริ่มไปแกะรอยจากแท็กซี่ต่างนานา
จนกระทั่งสุดท้ายตามไปจับได้ที่บ้านเพื่อนมันที่มันไปกบดานอยู่
นั่นแหละ สุดท้ายเอาตัวไปในกองปราบหลังจากนั้นเนี่ยก็มี โอ้ย
อันนี้นิธิพัฒน์ย่านสายไหมที่เขาไปเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามีสอนออีกสองสามสอนอเนี่ย

คนเข้าไป แต่เมื่อกี้เห็นไหมที่ต้องใส่ชุด พี พี อี เพราะอะไรหรือเปล่า
แบบไปหลอกคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยต้องให้มันใส่ชุด พี พี อี เพื่อป้องกัน
เนี่ยดูสิ มันแสบนี่ก่อนขึ้นลิฟต์
ที่กองปราบเนี่ยมันก็บอกนะว่ามันไม่ผิด

น่ะดูฟังฟังพูดนะ

ที่ทำไปนี่คือยังไงพี่อยากขอโทษ
อยากพูดอะไรสักนิดนึงไหมครับกระเยือน อยากพูดอะไรบ้างไหมครับ
เดี๋ยวผมไปให้การที่ศาลครับคือผมปฏิเสธ
ทุกข้อกล่าวหาครับครับ ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาว่าเราไม่ได้ทำนะ คือเด่นเด่นเด่นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเพราะว่าเราไม่ได้ทำนะครับ โอ้โห
ตอบอย่างมั่นใจมากเลยเนาะ สมควรแล้วที่ญาติทางผู้เสียหายก็ทิ่มเราอย่างนั้น จริง
ไม่แต่มันก็ไปทำลูกเขาไว้เยอะด้วยพี่หนุ่ม อืม ผมดูแล้วผมไปนึกถึงอะไรรู้ป่ะ
ผมนึกถึงไอ้นี่เลย ไม่ใช่นึกถึงจองบารึม ไอ้หีบเหล็ก เธอก็หายใจหายใจออกไปซีรีส์เนาะ
เขาเป็นคนที่ไม่รู้จักความความผิดความดีความชอบผิดชอบชั่วดี
เป็นคนที่แบบกูรู้แต่ตัวกูเอง

บางคนเขาบกพร่องทางโซนนี้จริง
ไม่ใช่ใจดำนะแต่ไม่มีเลยอะ

แต่จริงแล้วเขาเคยทำวิจัยแล้วจริง

เขาก็เลยแบบไปทำวิจัยคนกลุ่มนี้

เขาบอกว่ามันมีเคมีในหัวบางอย่างเนี่ย

มันเหมือนกับรถยนต์ที่แม่งเครื่องเสีย

ก็เบรกถูกนึกออกไหม

อยู่ดีมันจะขวนเรามันก็ขวนอะ

เพราะว่าจริงแล้วมันต้องอยู่ที่ความกัดเกลาเขา

เดี๋ยว คือ ท็อปคันทรีหัวม้า
เอาไปดูวัดบ้านไร่นะครับ

มันจะซื้อลายไหนเขาขายที่ญี่ปุ่น ไม่ใช่สุพรีมใช่ไหม
อันนี้คือแบบว่าเขาทำไปกี่ตัวตอนนี้เขาบอกที่ญี่ปุ่นมีขายแล้วอะ
เนี่ยนะก็คือเขาบอกอย่างนี้ล่าสุดวัดบ้านไล่ชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ
คือในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดนะฮะจำนวนทั้งหมด หนึ่งพัน ตัว

เพื่อจัดจำหน่ายให้กับสาธุชนทั่วไปเนี่ยนะครับ
ทางช่องทางจำหน่ายปกติของบริษัทก่อนเดือนกรกฎาคม

จำหน่ายในราคาตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบแปดดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาท
โดยสุพรีมเนี่ยจะถวายทำบุญให้กับวัดบ้านไร่นะครับ
เป็นเงินทั้งหมดเนี่ยนะ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่น
เพื่อไปบำรุงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป
ทางนี้นะฮะวัดบ้านไร่ร่วมปรึกษาหารือ

ตามที่บริษัทเองเนี่ยได้ขออนุญาตใช้รูปภาพ
รวมถึงยันติดบนเสื้อไม่ขัดข้องแต่ประการใดนะฮะ
สำหรับการที่จะร่วมทำบุญกับวัดบ้านไร่
ขอให้บริษัทหรือผู้แทนเนี่ยได้นำมาถวายที่วัดโดยตรง
และขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
อันหนึ่งการผลิตเสื้อเนี่ยรวมถึงจำนวนต่างนานานะครับ
ขอให้บริษัทกำกับดูแลอย่างใกล้ชิด

ตอนนี้ได้รับอนุญาตจากวัดบ้านไร่แล้ว

จะผลิตเสื้อรุ่นนี้เพียง หนึ่งพัน ตัวเท่านั้น

ตอนนี้ไม่ใช่ทั้งหมดคละกันไปหนึ่งพันตัว พันตัวเอง

ตัวไม่ทันอยู่แล้วแต่มันขึ้นนะแน่นอนนะกัญชัย

คงหาไม่ทันแล้วล่ะเธอถ้ามันผลิตพันตัวทั่วโลก

ตกตัวละสี่พันเห็นไหมราคามาจริงมาสี่พันกว่าบาทเองเนาะ

วันนี้หลายคนเนี่ยโดยเฉพาะเก้งกวางละมั่งบางผาเนี่ย
นี่แหละวันนี้นะฮะนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เขาบอกเราว่า
จริงแล้วที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่เจ็ดขอนแก่นเนี่ยเขาทำการตรวจพิสูจน์ตัวอย่างของกลางครับ
ที่ส่งโดยสถานีตำรวจในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามเนี่ยเพื่อตรวจหาสารเสพติดและตัวยาอื่นๆเนี่ย
คือจริงแล้วเขามีความเชื่อกันอย่างนี้ว่าไอ้ยาเนี่ยมันเป็นยากระตุ้นเซ็กนะ
ปรากฏกระตุ้นไปกระตุ้นมาหลายคนก็ป๊อกเหมือนกันป๊อกเยอะเหมือนกันนะครับ
เขาเอามาตรวจปุ๊บมันก็มีทั้งยาเพิ่มสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายคือไวอากร่า
คุณหนุ่มเคยกินไหม นะครับมีลักษณะเป็นเม็ดสีน้ำตาล เออไม่เคย
จะอยู่แผงบรรจุละหกเม็ดนะก็เอามาตรวจ
โดยพบว่า จริงแล้วเนี่ย นะฮะ มันอันตรายหมดแหละ
ขนาดบรรจุเนี่ยเก้าถึงสิบนะฮะมิลลิลิตรจำนวนยี่สิบตัวอย่างเนี่ย
กระตุ้น กระตุ้นอารมณ์ทางเพศ โดยพบในกลุ่มนักท่องเที่ยวในผับ ค่ะ
โดยกลุ่มชายรักชายเขาว่าอย่างนั้นนะครับส่วนที่คุณถามเนี่ย
แล้วคุณดมไหม ไม่เคยอะ เอาตรงๆไม่แอปไม่เคย
ฉันไม่ได้หมกมุ่นขนาดนั้นนะปะนุ่นอีช่างแต่งหน้าฉันเนี่ยตัวดี
เคยไหม เคยกระเทยชอบใช้กันเนอะกระเทยชอบใช้เธอตามทวิตเตอร์มีขายเต็ม คุกนะ
ปัดผมแล้วเดี๋ยวกล้องต้องจับไปในปัดผมลงไปแล้วว่า กล้องกล้องต้องจับอย่างนี้นะปัดผม จริงกระเทยชอบชอบซื้อ
กระเทยชอบซื้อกันเนาะ นางรู้ไงนางรู้คิวมากนะว่าว่าเดี๋ยวกล้องจะต้องจับนะ
นางก็ปัดผมลงข้างล่างเลยนะ จริงจริงเออน่ะจริงๆกระเทยชอบซื้อมาถ่ายในทวิตเตอร์เยอะแยะเลยเนาะ
ถ้าถ่ายทวิตเตอร์ฉัน หรือแม่แล้วเห็นเออเห็นเขาขายเวลา
ก็ขายในทวิตเตอร์ขวดละไม่กี่ร้อย มันจะช่วยยังไงคุณแม่
ก็ไม่รู้ถามตั๊กฉันไม่เคยมีประสบการณ์ตั๊กมันช่วยอะไรอะไหนอธิบายสิ
รุ่นน้องเขาเล่าให้ฟังอีกแล้วเธอเป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว
ทำไมหล่อนกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ขึ้นมาซะอย่างนั้นอะ

เขาพูดเลยฮะขอให้ฟังเลยว่า

ทำให้เกิดการคลายตัวของหลอดเลือดแล้วก็ก่อให้เกิดความผิดปกติต่อร่างกาย
ทั้งแบบเฉียบพันธุ์และก็เลื้อรัง หากเก้งกวางรามั่งมังผาไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนเนี่ย
สูดดมต่อเนื่องในระยะเวลาหนึ่งนะครับก็จะมีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง
แต่บางรายเนี่ยจะส่งผลต่อระบบสายตาด้วยนะทำให้ตาเนี่ยมองเห็นไม่ชัดเจน
แล้วก็บางเคสเนี่ยอาจจะสูญเสียการได้ยินด้วยซ้ำไปซึ่งความเป็นพิษระยะยาวนั้นน่ะ
มีรายงานเลยนะฮะว่ามันก่อให้เกิดมะเร็งได้ ไอ้สารเนี้ยโดยมีการศึกษาในสัตว์ทดลองนะครับ ใช่
แล้วก็พบว่าสำหรับมนุษย์เนี่ยถ้าสมมุติใช้ตัวนี้ยาวนานติดต่อกันเนี่ย
มันจะทำให้ปอดอักเสบภาวะซีดรูคีเมียพิษต่อตับ
ซึ่งเป็นยารักษาโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ย
จะทำให้เกิดการเสริมฤทธิ์ขยายหลอดเลือด เกิดความดันเลือดต่ำอย่างรุนแรงหรืออาจตายได้นะ
อันนี้คือสิ่งที่เขาเตือนมาง่ายเลยนะฮะ

ก็คือเห็นมันซื้อกันง่ายเหลือเกินตอนนี้มันซื้อกันง่าย

ป๊อปเปอร์เนี่ยมันซื้อง่ายจริงแล้วก็ดูสิในที่สุดเนี่ย
วันนี้เขาก็ออกมาพูดแล้วเฮ้ยมันอันตรายถึงชีวิต
ถ้ามันไม่ตายเห็นไหมมันอาจจะสูญเสียการมองเห็นได้

เมื่อวานนี้คุณพูดเรื่องอะไรกันผมเห็นคนชื่นชอบกันมากเลยนะ

รถเมย์เล่ารถเมย์ใช่ไหมรถเมย์น้องเมย์รถเมย์เล่านะครับ

อันนี้ก็ชอบเหมือนกันเป็นการกลับมาขาย
จริงเขาขายอยู่แล้วล่ะค่ะแต่เขาเปลี่ยนราคาเนาะขายกุ้ง
ถ้ามีกุ้งดีสดนะคะตัวละแค่สองบาทเนี่ยนะคะ
ชอบไหมเออนะคะเขาบอกรายงานข่าวที่อำเภอเสริงสาง
จังหวัดนครราชสีมานะคะ มีร้านขายอาหารทะเลชื่อว่าทะเลเสริงสางนะ
ได้ปรับกลยุทธ์จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มันระบาดอยู่ตอนนี้เนาะ
ทำให้เขาเนี่ยนะคะก็จะต้องขายกุ้งเนี่ยอย่างที่เขาโชว์อยู่นะคะ
ตัวละแค่สองบาทเท่านั้นนะคะนางสาวสุทธิชาศรีธารานนท์
อายุสามสิบปีเนาะเจ้าของร้านค่ะเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ย
ขายอาหารทะเลหลายประเภทแหละแต่ว่าด้วยช่วงสถานการณ์ตอนนี้เนาะ
เศรษฐกิจมันไม่ดีตกต่ำทำให้พลังอ่าเขาเรียกกำลังการซื้อเนี่ย
มันลดลงใช่ไหมก็เลยคิดคิดว่าทำยังไงเนาะ
ก็เลยมาขายอาหารทะเลก็คือเลือกกุ้งนี่แหละค่ะเพราะว่าเขาเนี่ย
สามารถที่จะได้กุ้งมาเนอะกุ้งสดนะคะมาในราคาถูก
เขาก็เลยขายต่อในราคาที่ถูกให้คนซื้อเนี่ยสามารถที่จะกินได้
จับต้องได้จริงจริงนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะ
ว่าเขาขายราคาตัวละสองบาทนะคะซึ่งลูกค้าให้ความสนใจเป็นอย่างมากเนาะ
ในขณะที่นางสาวปุ่นแก้วอาสานะคะเขาเป็นลูกค้าค่ะบอกว่า
เนี่ยมีคนบอกเขาบอกต่อว่าร้านนี้นะคะมีกุ้งตัวละสองบาทเนาะ
ก็เดินทางมาเลือกซื้อแล้วก็พอใจซื้อไปแล้วค่ะ
แล้วก็เขามีงบพอที่จะซื้อได้ราคาจับต้องได้เนาะก็ได้กินกุ้งในยามนี้ใน
ราคาตัวละสองบาทเสียดายนะอยู่ไกลนะ อยู่อยู่ โคราชเนาะอยู่ที่นี่จะกินด้วย อื ม
บาทนะแองจี้ มันไม่คือเขาก็ซื้อมาถูกด้วยไงอืมมัน เพราะมันขายไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้นะ ถูกค่ะ ช่วงนี้อาหารทะเลถูก แต่คุณอย่าไปกินดิบ
ไม่ได้ ค่ะ พยายามกินสุก อันนี้ยังไงก็แล้วแต่เพื่อความปลอดภัยของชีวิตเนี่ย
พยายามกินสุก ครับพักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้า น้องพลอยเชิญมา
ลงต่อเนื่องคุณพลอยเชอร์มาน หลังออกมาขอโทษผ่านไอจี อ๋อค่ะ เคที่ดอ สปีดไวท์

ใสพร้อมกันแดด ไอจีก็เรียกได้ว่าทัวร์ลงอะแหละเอาง่าย
ทัวร์ลงคุณไอ้พลอยหลังที่พลอยออกมาประกาศว่าติดโควิดเนี่ยนะครับ
ทั่วหนักมากอย่างที่ก็บอกเลยว่าพลอยเชอร์มานเนี่ย
เข้าใจดีหากทุกคนจะโกรธ

พลอยเองไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เรื่อง
มันเกิดแบบนี้เกิดขึ้นแบบนี้นะครับพลอยต้องขอโทษผ่านไอจีอีกครั้งหนึ่งเพราะอย่างน้อยความผิดพลาดครั้งเนี้ย
ให้กับทุกคนที่กำลังจะประมาทแบบพลอย
ตนตรวจโควิดก่อนเดินทางไปสมุย

แต่ที่ผ่านมาเนี่ยระวังตัวมาตลอด

ทำตามมาตรการกักตัวสิบสี่วัน

ไม่เป็นอะไรยอมรับว่ากาดตกแต่สุดท้ายมันสร้างความเสียหายกับ
ทุกคนพลอยเสียใจแล้วก็ขอโทษจริงๆค่ะงานนี้ก็ออกมา
โทษแต่ไม่วายแหละทุกคนก็ด่ากันแบบว่าถึงความประมาทของ
เจ้าตัวว่าเฮ้ยทำยังไงจนล่าสุดครับนายอำเภอกเกาะพงันจังหวัด
สุราชธานีนายภูนศักดิ์โสพลปฐุมรักษ์เนี่ยนะครับในฐานะ
ว่าวันนี้จะเดินทางเข้าพบพันธ์ตำรวจเอกปัญญานิรัติ
มานนท์นะฮะผู้กำกับสพเกาะพงันเนี่ยนะครับเพื่อดำ
นินคดีกับนางสาวไลลาบุญยศักดิ์หรือพลอยเชอร์มานใน
ข้อหาไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ไม่ยอมกักตัวสิบสี่วัน
นะฮะสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงอย่างกรุงเทพ
ของเรานี่ถือเป็นพื้นที่เสี่ยง ส่วนผู้ที่สัมผัสใกล้ชิด
พลอยเชิญมาจำนวนสามรายผลการตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า
ปรากฏว่าลบไม่ติดเชื้อฮะ ด้านสถานที่ ไม่มีใครติด
ที่เดินทางไปพักเนี่ยก็ได้ให้สาธารณสุขอำเภอกเกาะ
งันเนี่ยเข้าไปทำการพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาด
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดทั้งหมดแล้วนะฮะตอนนี้เนาะ
คือไทม์ไลน์ที่ทางพลอยลงมาใหม่ นะครับ นะครับก็ยังคง
เป็นประเด็นอันนี้ไปถึงเรื่องของข้อกฎหมายแล้ว นะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ไปเนี่ยนะครับก็มีทางเจ้าหน้า
ที่ที่เกาะเนี่ยเขาก็คือไปขอความร่วมมือจากคุณพลอย
ว่าขออนุญาตกักตัวสิบสี่วันขอความร่วมมือ นะครับคุณพลอยก็
โอเคหลังจากนั้นก็มีการโทรไปเช็คคุณพลอยก็บอกอยู่ที่
โรงแรมตลอด แต่สุดท้ายภาพที่มันออกมามันไม่ใช่ อ่าก็เลย ค่ะ
เป็นประเด็นเกิดขึ้นนะฮะว่าเหมือนกับไปปกปิดข้อมูลต่าง
แล้วก็ขอความร่วมมือแล้วว่าขอความมากักตัวอยู่ที่โรง
ก่อนนะอย่าเพิ่งออกแต่ปรากฏว่าภาพที่มันออกในไอ
มันไม่ได้มันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่ที่เจ้าหน้าที่เขาได้รับทราบ อืม
ถือว่าเป็นเท็จนะถ้าอย่างนี้จ้ะ นะครับก็ต้องว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายนะครับ
คือผิดก็ต้องผิดก็ต้องยอมรับว่าผิดนั่นแหละนะฮะ แต่น้องก็ยอม
รับหมดแหละน้องเขาก็ขอโทษด้วยยอมรับด้วยเนาะว่าเขา
กาดตกอีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เขาเรียกว่าขึ้น
ตำแหน่งสามีแห่งชาติอีกคนหนึ่งแล้วนะคะก็คือน้องก๊อตจีรายุ
นะคะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่านี่เลยชาวไทยเขาเป็น
เขาเป็นลูกครึ่งนะน้องก๊อตเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นไทยครึ่งหนึ่ง
แล้วก็เป็นปลาทานครึ่งหนึ่งนะคะเข้าวงการโดยการประกวดนะคะ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยน้องก็จะได้รับบทเป็นแนวแอคชั่นอยู่บ่อยนะคะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยทีมงานก็เลยรวบรวมภาพหุ่นสุดเป๊ะนะคะ
มาแบบโชว์ซิกแพคก๊อตนะเนี่ยให้ชื่นใจมาให้ได้ชมกันเนาะ
เออน้องหนุ่มเปิดซิกแพค เขาเขาเขาเล่นเรื่องกระเช้าสีดาตอนนี้
วันนี้น่าจะออนแอร์แล้วต้องหยุดแล้ว ต้องหยุดแล้ว เออ ไม่ผมจะบอกว่า
เรื่องนี้เมื่อก่อนผมเคยเล่น ใช่ ส่งภาพให้ดู ใช่ แล้วเล่นเป็น
เป็นคนนี้ เล่นเป็นก๊อตเนี่ยที่เล่น เป็นอำพล ตอนนั้นคนที่เล่นเป็นนุ่น ใช่เล่น เป็นอำพล จ้า ใครเล่นเป็นนุ่น
คือพี่ตั๊กมายุลา ใช่ อ๋อเหรอเธอเล่นกับพี่ตั๊กมายุรา
ตอนนั้นพี่ตั๊กแล้วก็พี่แซมเป็นพระเอก โหไกลมาก
แซมพี่แซมเนี่ยเป็นคุณปีเตอร์อืมแล้วก็ตัวของเอ่อ
ชื่ออะไรวะไอ้ กรีนอะชื่ออะไรนะลำนำลำนำ กรีน
คุณหน่อยบุษกร เออตอนนั้นก็จะมีเนี่ยมีพี่แซม อ่า ฮะ อ๋อเห รอ ค่ะ
มีคุณหน่อยบุษกรมีพี่ตั๊กมะยุรา แล้วก็มีผม มีคุณหนุ่ม
แต่เรื่องนี้เขาเล่นเป็นคนดีไม่เหรอพี่?
ใช่แต่ว่าบทบทมันถูกปรับหมดเลยไงคือปรับคืออันเนี้ย
แล้วตอนพี่เล่นเป็นคนดีไหมคะ ตอนที่พี่เล่นเป็นตัวเนี้ย ใครอะ
หนุ่มเล่น จริงเหรอหนุ่มเล่นเป็นคนดีเหรอ เป็นคนดี ใช่ดิ
ไม่อำพลนี่เป็นคนดีนะ เป็นคนดีเพราะว่าเหมือนกับมา ใช่ครับอำพลคนดีไง
มาเยียวยาความรู้สึกให้กับทางฝั่งของ ตัวนุ่นอะ ตัว
ใช่ไหมชื่อน้ำพิง ใช่มาเหมือนกับมาเยียวยามาเหมือนกับเป็น ใช่
เป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่า เออแต่ว่าคือแบบรักจริงๆแล้วก็เหมือนกับ อ่า
คนคอยที่ดูแลอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีวัน ตอนนั้นหนูมีซิกแพคไหม
ถ่าย ซึ่งพี่ชอตก็แบบว่าคือตอนนี้มันปิดกองถ่ายมาสองเดือนแล้ว
ก็ต้องรักษามาตรการคือกองถ่ายมันเกินยี่สิบคนอยู่แล้ว
พี่ชอตก็เลยตัดสินใจอะไม่ถ่ายเลยดีกว่า

ก็เขาไม่ให้ถ่ายคือ ก็เขาไม่ให้ถ่ายก็คือไม่ได้

จริงเหรอแต่อย่างพี่ชอตเขาหยุดถ่ายมาสองเดือน
พี่ชอตที่ควบคุมเหลือ
มันบอกเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วในการควบคุมกองถ่ายเลย

ถูกไหมล่ะเปิดกองทีนึงดาราก็ต้องเกินยี่สิบแล้ว
ช่างยกไฟช่างยกอะไรนะจัดแสง

ตติ้งขนาดนี้เป็นฉันก็ฉันก็จะถ่ายเนอะ

เพราะวันนั้นคืนนี้ขออนุญาตพูดนิดนึง

เพราะว่าเดี๋ยวต้องหยุดไปอีกนานแล้วไม่รู้จะได้กลับมาเมื่อไหร่
เขามีเรื่องใหม่มาเป็นละครรีลันที่น้องลูกทอยแม่เล่นไง
ไอ้ทอยเล่นใช่ไหมละคร นางฟ้าลำแพนอะไรสักอย่าง
ไปดูเรื่องนี้ของคุณตอสปิติกันหน่อยนะครับ
บอกว่าเป็นแหวนจานอัคระของคุณต๊อดปิติ
บอกว่าราคาสูงมากนะครับ
ล่าสุดเจ้าตัวเองก็โพสต์ข้อความระบุ
ว่าผมแอบมอบมองแหวนวงนี้เนี่ยอยู่หลายปีแล้ว

คงได้มีโอกาสบูชาเป็นวัตถุมงคลประจำตัว
วันนี้พี่ที่ผมเคารพรักได้แบ่งแหวนนี้ผมบูชาต่อ
จะดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับของดีมีมาตรฐานเป็นทรัพย์สินทางใจ
และเราเป็นคนกำหนด ไม่ใช่ตลาด เนี่ยนะฮะสำหรับแหวนปลอกมีดปลุกเสกโดยหลวงปู่ดูนะ
วัดสแก่นะที่อยุธยานะครับส่วนราคาที่มีการเช่าซื้อกันก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงหลักหลายแสนบาทนะฮะ อืม

ตั้งใจอืมบางทีเราไปบอกไม่ได้หรอกว่าราคานี้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แต่แล้วแต่เป็นราคาทางใจจริงๆบางคนก็อาจจะได้มาฟรีๆก็มีไม่
มีเรื่องของมูลค่าอยู่ที่จิตใจ อืม นึกถึงนึกถึงหนังที่นคร
เล่นอะเดี๋ยวครูเอาพระไปขายให้ พอเอาพระไปขายซื้อแต่กรอบ
ประกอบได้เก้าร้อย ได้เก้าร้อย พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
ได้ไง มาดามฟินไงเธอ ฮะ สวยค่ะ คุณนี่มันก็สวยนะ
ป้อมวินิตสิก็ไม่รู้อะก็ต้อง เมื่อกี้พูดถึง
ค่ายทหารไม่ใช่เหรอใช่ไหม ไปสองคนนี่ไงแม่ เขาบอกเป็นเป็น
King of Pop คือแบบว่าเป็นนักร้องที่แบบคนรักมากนะฮะ
แล้วก็ มีเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม อืม ดังมากแม่ ใช่ค่ะ
ในรอบหลายปีเหมือนกันเนอะใช่หลายปีใช่ไหมส่วนส่วนคนนี้ก็คน
ยังรักมากนะคะนครมีหุ่นแล้วค่ะเขาบอกว่าถึงว่าจะเป็น
การสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นะคะของวงการตลกไทยเนาะสำหรับการจากไปของนคร
ชวนชื่นนะคะล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะก็โพสต์รูปปั้นนะคะ
ระบุแคปชั่นว่าเสร็จแล้วครับนักคอมนะตัวนี้เนี่ยนะคะทำให้พี่บอลครับ
พี่แกติดต่อเข้ามาอยากให้ตั้งไว้ที่บ้านพยายามทำแบบสุดฝีมือนะคะ
แบบคือสัดส่วนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้เป็นลักษณะของน้าเลยค่ะ
แล้วก็รู้สึกดีใจนะที่มีคนชอบผลงานเยอะแยะมากนะคะ
คนรักน้าเยอะมากปลอค่ะขอโทษคนที่ทักมาแล้ว
ไม่ได้ตอบในอินบ็อกซ์นะครับเพราะมันเยอะมากค่ะ
งานส่วนตัวเองก็มีอยู่แล้วเนาะนี่นะคะแต่อันนี้ตั้งใจทำเพื่อเป็นที่ระลึกค่ะ
ไม่มีโปรเจกต์หายต้องขอโทษอีกครั้งครับ อ๋อเขาไม่ได้ทำ
เขาไม่ขายเขาทำเขาทำด้วยความรัก เขารักนคร
เท่นะอะ เท่เอา กัญชัยเมื่อก่อนเธอก็สนิทกับเขาเนาะ สนิท ผมอะ รักมาก
จะเรียกผมว่าเหี่ยว มันมีเรื่องที่แกก็จะแกล้งผมแกจะเรียกผมเหี่ยว ทำไมอะ
พ่อเหยี่ยวอะไรอย่าง เงี้ย เอออะไร เอออะไรอย่างนั้นน่ะ เออแกก็เรียกผมเหยี่ยวเหยี่ยว อ่า ฮะ อืม อาจจะจิกสาวเก่งเลย อ่าฮะ แต่แต่คำเรียกของแกน่ะดูมีเมตตาเนาะ ดูแกแบบ อืมอืมใช่ อืม แกน่า รักพี่ผมยังใจหายอยู่เลยนะทุกวันเนี้ย แล้วเดี๋ยวเขาจะต้องจัดงานศพให้แกเนาะ ก็ต้องคงต้องต้องต้องต้องทำพิธีทางศาสนาเพิ่มอะ จริง